คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
เผลอแป๊บเดียวเข้าสู่กลางปีแล้วด้วยนะคะ
แต่ไม่ว่าเวลาจะเดินหน้าไปขนาดไหนก็ตาม
ใครก็ตามที่มีคำถามมีเรื่องราวอยากจะแชร์กัน
อยากจะเล่าสู่กันฟังหรือแม้อยากฟังความเห็นที่
อยากให้หลายคนช่วยกันแชร์หรือแม้แต่อยากฟังความเห็นพี่อ้อยจังเลย
นับวันเรื่องราวจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆบางเรื่องขนาดฟังแล้วเนี่ย
บางคนอุทานเลยว่าเฮ้ยมีแบบนี้จริงๆเหรอ
นั่นน่ะสิคะเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีแบบนี้จริงด้วยหรือ
ลองมาฟังดูฟังดูนะคะ อันนี้บอกว่าสวัสดีครับพี่อ้อยครับ
ขอบคุณพี่มากๆที่คอยรับฟังปัญหาของผู้คนที่ส่งคำถามเข้ามา
จริงๆแล้วผมก็ฟังเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ทุกครั้ง
วันนี้ผมเองคือคนที่มีปัญหาอยากมาขอคำปรึกษาพี่อ้อยเหมือนกัน
ยินดีเลยค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะ
ผมชื่อพลเป็นคนอีสานครับตอนนี้อายุสามสิบเก้าปีละ
มีครอบครัวแล้วแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง เมื่อก่อนผมกับเมียทำงานที่กรุงเทพ
เจอโควิดเข้าไปล้มไม่เป็นท่าเลยครับ
ยังเหลือทุนอยู่ก้อนหนึ่งก็เลยคิดว่ากลับมาตั้งหลักที่บ้านดีกว่า
ก็เลยพาลูกพาเมียนะคะแล้วก็มาอยู่ที่นี่มาเรียนหนังสือ
บ้านที่ผมไปอยู่เนี่ยเป็นบ้านของแม่แม่เนี่ยอยู่กับพี่สาวแล้วก็พี่เขย
แล้วก็มีหลานสาวอีกคนที่กำลังเรียนมต้นผมขอบอกก่อนนะครับว่า
ตอนผมกับเมียและลูกกลับมาอยู่ที่บ้านนี้เราไม่ได้รบกวนเรื่องเงินกับแม่เลย
คือไม่อยากรบกวนทั้งแม่ทั้งพี่สาวและครอบครัวเขา ตรงข้าม
เราคือคนที่ออกค่าใช้จ่ายให้กับที่บ้านทุกอย่างเพราะกลัวว่าจะมีปัญหากัน
ผ่านไปหนึ่งปีค่ะสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายผมกับเมียออกไปหาบ้านเช่า
ก็เปิดร้านขายของกันแต่แม่บอกว่าให้เราใช้ที่ดินหน้าบ้าน
ทีแรกผมก็คิดว่าแม่พูดเล่นแต่แม่บอกพูดจริงที่ดินมันว่างอยู่
แม่ไม่รู้จะทำอะไร ถ้าผมจะทำมาหากินก็ดีเลย ที่ดินเปล่าๆจะได้มีประโยชน์
ผมกับเมียก็คุยกันแล้วก็เลยตกลงซื้อต่อกับแม่
โดยราคาที่แม่บอกขายผมเนี่ยสองแสนห้าผมก็ตกลง
เบื้องต้นผมจะจ่ายให้แม่คือจ่ายไปก่อนเลยค่ะแสนหนึ่ง
ส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยๆผ่อนให้แม่เดือนละห้าพันห้าพันห้าพัน
แม่ก็ตกลงโดยที่พี่สาวก็รับรู้ทุกอย่าง
ผ่านไปสองปีค่ะ ผมผ่อนใกล้จะหมดละ เหลืออีกแค่ไม่กี่หมื่น
ก็เลยถามแม่ว่าที่ดินที่ขายให้ผมเนี่ย แม่โอนให้ผมก่อนได้ไหมอะ
แม่ผมก็ดูเลี่ยงๆไม่ตอบเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไรกลัวว่าแม่จะโกรธ
จนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมถามแม่อีกครั้งแต่คำตอบที่ได้ทำให้ผมช็อกมาก
แม่บอกว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยแม่โอนให้พี่สาวไปแล้ว ฮะ
ผมช็อกมากกับคำตอบของแม่ ผมถามแม่ว่าแม่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ก็แม่ขายให้ผมไงเงินผมก็ให้ผ่อนให้ทุกเดือน
และแม่เอาที่ดินตรงที่ขายให้ผมไปโอนให้พี่
คำตอบที่ผมได้จากแม่ทำให้รู้สึกแย่มากจริงๆครับพี่อ้อย
แม่บอกว่าก็ที่ดินของแม่แม่จะให้ใครก็ได้
ผมพูดไม่ออกเลยครับหลังจากได้คำตอบของแม่คาใจมาก
เลยเอาไปถามพี่สาวผมเรื่องนี้ด้วย คำตอบที่ได้เหมือนผมถูกหลอกมาตลอด
พี่สาวบอกว่าแม่จะโอนให้ใครมันก็เรื่องของแม่
นี่แม่ยกให้ฉันฉันก็มีสิทธิ์แกจะอะไรนักหนา
ผมนี่หน้าชาเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีครับพี่
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่าให้เมียผมฟังเรื่องนี้เลย ไม่รู้จะเล่ายังไง
พี่อ้อยช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ ผมตอนนี้มืดไปหมดแล้วทุกทาง
ตั้งสติก่อนค่ะ พี่อ้อยแอบเดานะ ด้วยความเป็นลูกเนี่ย
น้องคงไม่มีการทำสัญญาใดๆที่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดก่อนจะไปถึงเรื่องการแก้ปัญหา อนุญาตให้น้องเสียใจได้เต็มที่เลย
แต่ก่อนนะคะพี่สามารถพูดได้เต็มปากมากๆว่า
แม่ทุกคนรักลูกนะคนเป็นแม่รักลูกเท่ากันทุกคนแหละ
แต่วันนี้วันเวลามันผ่านมาผ่านมาหลายสิ่งที่ได้เจอได้ฟัง
พี่กล้าสรุปว่าบางทีคุณแม่ก็ไม่ได้รักลูกเท่ากันทุกคนนะคะ
คนเป็นแม่ก็แค่มนุษย์คนหนึ่งอะค่ะ ซึ่งบางคนรักและหวังดีกับลูกบางคนมาก
จนเริ่มเกินเส้นแห่งความเห็นแก่ตัวก็มี สิ่งที่ถูกใจแม่อาจไม่ได้ถูกใจลูกทุกคน
แต่พี่เห็นใจน้องนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ก็ไม่ควรทำร้ายกันถึงขนาดนี้
ไม่แน่ใจจริงน้องมีหลักฐานที่พอจะเป็นหลักฐานของการคุยกัน
อย่างเช่นแชทหรือเปล่า คือถ้าไม่ได้ทำสัญญาหลักฐานของการแชทก็สามารถจะเป็นหลักฐานได้บ้างนะคะ
หรือเป็นการส่งข้อความใดที่พอจะยืนยันถึงการซื้อขายที่ดินนี้บ้างหรือเปล่า
คือพี่ไม่ได้คิดไปถึงขั้นว่าน้องจะเอาไปฟ้องร้องอะไรนะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยการมีหลักฐานที่พอเป็นลายลักษณ์อักษรก็พอจะเรียกร้องอะไรได้บ้าง
แต่ถ้าไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาปากเปล่า ยากจริงๆค่ะ เกินกว่าจะเรียกร้องอะไรได้
นอกจากยอมรับ เสียใจ เสียศรัทธา กับครอบครัวที่เรารักที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือเป็นพี่สาวก็ตาม
จริง ๆ แล้วนอกจากแชทแห่งการพูดคุยนะ หลักฐานการโอนนะคะ พอมีบ้างไหม
คือไม่ว่าจะสามารถนำหลักฐานนั้นมาใช้ทางกฎหมายได้หรือเปล่าก็ตาม
คือมันบังเอิญว่าพี่ไม่แน่ใจว่าน้องมีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือเปล่าไงคะ
แต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันค่อนข้างยากจริง
แต่ถ้ายังพอมีแชทมีหลักฐานการโอนเงินของธนาคาร
แล้วลองไปปรึกษาคนที่มีความรู้ความสามารถด้านนี้โดยตรง
ดูสิว่าจะสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้มากมายขนาดไหน
เอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้คิดถึงขั้นจะฟ้องร้องนะคะ ก็เห็นมาเยอะอะค่ะ
บางทีการทำธุรกรรมระหว่างกันในครอบครัว
มันเป็นสิ่งที่บางทีก็ให้ด้วยความความเสน่หาความไว้วางใจ
ทำให้เราลืมมองไปว่า คงไม่มาทำอะไรตลบหลังหรอกมั้ง
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะในวันที่แม่เรา ต้องยอมรับว่า
คุณแม่ก็ใจร้ายไปนิดนึงเนาะถึงได้บอกไงคะว่า
พี่อ้อยก็ไม่ได้อยากให้ต้องถึงขั้นฟ้องร้องใด
แต่ถ้ามันมีหลักฐานก็พอจะยืนยันกับแม่สักนิดว่าแม่ นี่ไง ที่โอนให้แม่ทุกเดือน
บางทีแม่อาจจะคิดว่าคนเราพูดอะไรก็ได้ไง ไม่ต้องทำตามสิ่งที่พูดก็ได้
ซึ่งจริงคุณแม่คะนี่คือคุณสมบัติพื้นฐานของคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่
ไม่ว่าใครก็ควรต้องทำแบบนี้ให้ได้
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องได้เปิดใจคุยกับแม่แล้ว ขอความเมตตาแม่ก็แล้ว ขอความเมตตาพี่สาวก็แล้ว
แต่ทุกคนยังยืนยันและไม่เห็นเจตนาสำหรับการที่จะคืนในสิ่งที่เป็นความถูกต้องให้กับเรา
และพยายามยืนยันว่าการซื้อขายไม่มีจริง ทั้งที่เงินก็จะเอาแต่ของไม่ให้
ก็บอกแล้วไงว่าจะเอาที่ดินไปให้ลูกสาว ตอนนี้สิ่งเดียวที่น้องพอจะทำได้คือ
ทำใจค่ะ พี่พูดจริงๆ ในหลายๆเรื่องทางออกมันมองไม่เห็นเลยอะค่ะ
ทำใจไปเลย คิดซะว่าเงินที่โอนไปคือส่วนหนึ่งในการเลี้ยงดูกตัญญูต่อผู้ให้เลือดเนื้อและชีวิตก็แล้วกัน
กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราแอบคิดอย่างบาปๆก็ได้นะคะว่าแม่กับพี่สาวร่วมมือกันโกงเรา
เข้าใจว่าคงมีคนที่รู้สึกว่าเราไม่ควรคิดแบบนี้นะนี่คือคนในครอบครัว
แต่เวลาที่เห็นข่าวต่างๆนานา มันรู้สึกได้จริงๆนะคะ บางคนนะรักครอบครัวสุดๆ แต่ดูครอบครัวไม่ค่อยรักเขาเลย
โลกใบนี้ความจริงหลายๆข้อก็ไม่ได้สวยเสมอไป หรือบางทีคนเป็นในครอบครัวต้องรักกันสิ
นั่นแม่นะ แม่ก็คือแม่ พี่สาวก็คือพี่สาว แล้วทำไมเขาถึงไม่คิดว่าลูกก็คือลูกล่ะคะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวรักกันเป็นเรื่องดีแต่บางทีก็ต้องมีเหตุผลเหมือนกันว่ารักกัน
ก็ต้องมีเหตุผลว่าและความไม่น่ารักบางอย่างเราแก้ปัญหากันแบบไหนได้บ้างนะคะ
เห็นข่าวอยู่เรื่อยเห็นไหมพี่น้องยิงกันตายด้วยผลประโยชน์พ่อแม่แจ้งจับลูกที่โกง
ซึ่งส่วนใหญ่น่าจะมีให้เห็นมากกว่าลูกแจ้งความจับพ่อแม่นะคะ เพราะมันขัดต่อความกตัญญูที่อยู่ในหัวใจของผู้คนมาโดยตลอด
เราต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณสิ ก็เข้าใจ แต่เอาจริงๆนะคะ ลูกน่ะพร้อมให้ อยากได้ก็บอกนะ
จริงๆอย่างเนี้ยที่น้องส่งคำถามเข้ามาเนี่ยค่ะแม่อยากได้เงินแม่บอกเลยตรงๆอยากได้ก็ขออย่าโกหกว่าจะขายสุดท้ายโอนที่ให้คนอื่นไปแล้ว
เงินจำนวนเท่ากันแต่ความเสียใจและความเสียศรัทธามันต่างกันลิบลับเลยค่ะ
และน้องคะ พี่อยากให้น้องคุยกับภรรยา คุยกับครอบครัวเราว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ครอบครัวเรากำลังเจอปัญหาอะไรบ้าง
และไม่รู้สิ อันนี้พี่เชื่อเองเสมอ คนเราไม่ตายคงหาใหม่ได้เรื่อยๆ แต่ที่สุด เราก็ต้องพยายาม ลำบากไหมลำบากค่ะ
แย่ที่สุดกอดคอก็ร้องไห้พอไหวก็ลุกขึ้นมาแล้วเดินหน้าต่อแบบที่ตอนนี้ไว้วางใจคนอื่นๆให้น้อยลง
ทุกอย่างควรมีระบบลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน เพราะเราได้บทเรียนมาแล้วนะ แม้แต่คนที่เห็นกันมาตั้งแต่เกิด ยังไม่รักษาคำพูดได้ขนาดนี้
ในที่สุด วันเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆน่าจะทำให้ความโกรธของเราจางๆไปบ้าง
เมื่อไหร่ก็ตามที่ความโกรธจางลง ค่อยๆให้อภัยค่ะ ให้อภัยทุกคน
คิดซะว่าแม่คงมีเหตุผลบางอย่างถึงขั้นต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเอง
ทำแบบนี้กับลูกได้ พี่สาวคงลำบากถึงขั้นเลือดเข้าตา
ถึงขั้นทำในสิ่งที่รู้ว่าผิดได้ขนาดนี้ โกงน้องได้ขนาดนี้
ให้กำลังใจน้องและครอบครัวนะคะ ถือซะว่าเงินที่เสียไป
ไม่ให้ใครก็ให้แม่ เข้าใจนะว่ารู้สึกแย่ค่ะ
แต่เมื่อแจ้งจับแม่แล้วเราอาจจะรู้สึกผิดกว่านี้
ก็คิดซะว่าในชีวิตเราหาได้มากกว่านี้อีก
ดูแลตัวเองได้เป็นเรื่องปกติดูแลคนอื่นได้คือเรื่องของความภาคภูมิใจ
ตอบแทนบุญคุณได้ให้นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของลูกคนหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
เรื่องราวที่น้องส่งมาน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนเนาะ
สิ่งที่พี่อ้อยตอบไปมันคงไม่ใช่คำตอบแล้วค่ะ
เพราะถ้าพูดตรงๆ มันจะแก้อะไรได้ พี่แค่ให้คำปลอบก็แล้วกัน
วันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าทำไมแม่กับพี่ทำกับเราและทำให้เรารู้สึกแย่ขนาดนี้
คำถามว่าทำไม ไม่มีใครหาคำตอบนี้ได้
ให้ถามใหม่ว่ายังไงละกันเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรา
เราจะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแล้วเดินหน้าต่อไปยังไงนะคะ
ขอบคุณกับความไว้ใจที่เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้พี่อ้อยฟังเนอะ
หรือว่าใครก็ตามที่มีคำแนะนำเกี่ยวกับกรณีนี้
หรือคำแนะนำเกี่ยวกับกรณีไหนก็ตามทีส่งมาได้นะคะ
เจอกันได้แบบนี้ทุกอาทิตย์ค่ะในไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางเลย
ขอบคุณมากๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยฝนเริ่มตกหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น